วานนี้ชาวเน็ตเขาฮือฮากันเรื่องหนึ่ง

หนุ่มคนหนึ่งเป็นอดีตพิธีกรรายการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ตัดสินใจเดินเทิดพระเกียรติด้วยเท้า
แล้วก็ใช้เวลา หนึ่ง ปีเต็มนะครับ

แต่เมื่อเดินสำเร็จ ห้า ธันวาคม
ก็นำเอาผมของตัวเองเนี่ยไปตัด
เพื่อจะบริจาคให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็ง

ผ่านทางด้านแฟนเพจต่างๆนะครับ

ของหนุ่มคนนี้ชาวเน็ตเขาแชร์เรื่องราว

จิตวัฒน์เตชะรัตนยืนยง

หลังจากคุณทีมเนี่ยเขาตัดสินใจ

จากกรุงเทพไปตามภูมิภาคต่างๆ

ก่อนจะสิ้นสุดปลายทางที่โรงพยาบาล

โดยโพสต์ที่สร้างความฮือฮามากที่สุด
ก็คือการตัดผมยาวประบาท
แล้วก็โกนหนวดที่ไว้มานานนับปี
เพื่อที่จะนำไปบริจาคให้กับผู้ป่วย

เสร็จสิ้นภารกิจ สามร้อยหกสิบห้า วัน
และการเดินเท้าทั่วประเทศไทย

นำถวายพ่อหลวงสำเร็จเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม

ในการทำวิกผมต่อไปครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นส่วนร่วม
แล้วก็สนับสนุนกันมาโดยตลอดด้วย
ทีมข่าวเรารีบติดต่อเลยนะ

ซึ่งก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรานะครับ

เพราะว่านึกถึงคนที่ป่วยและไม่มีผม

นำเส้นผมไปบริจาคที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์

ตรงตามกำหนดที่ทางโรงพยาบาลต้องการ

เมื่อท่านทรงเสด็จทรงงานทุกที่ทั่วประเทศนะคะ

เราก็น่าจะไปเก็บภาพจากทั่วประเทศ
และทำให้คนระลึกถึงพระองค์ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ระหว่างการเดินทางไปตามที่ต่างๆ ก็ได้เชิญชวนผู้คนมาร่วมเขียนข้อความถวายพระพร
เพื่อนำไปถวายในหลวง ตอนนี้ทำภารกิจสำเร็จแล้ว
จึงนำ จึงขับรถเนี่ยนำเอาข้อความทั้งหมดไปจัดแสดงเป็นนิทรรศการเทิดพระเกียรติ
ซึ่งทั้งหมดนี้ใช้เงินเก็บส่วนตัว รู้สึกดีใจภูมิใจและซึ้งใจเป็นอย่างมากเลยครับ
อย่างนี้ก็ต้อง ปรบมือสิครับจะรีรออะไร